มาดูข่าวนี้บ้างเป็นแม่วัวครับมันพลัดตกลงไปในบ่อเกลอะนะฮะ
กลิ่นไม่ต้องพูดถึงเราบอกเกลอะเนี่ยนะฮะ
ทำไงล่ะชาวบ้านนะฮะแล้วก็อาสาสมัครกู้ภัยเนี่ย
ต้องช่วยกันนะฮะถึงขนาดเอารถกระเช้ามามัดตัวแล้วดึงมันอะ โอ้ตัวใหญ่
ไม่งั้นเอาไม่ขึ้นแล้วมันดูดด้วยไงในบ่อนี้มันโครนมันดูดนะครับ
นี่เป็นช่วงที่แม่วัวนะครับมันเดินตกลงไปนะครับ
อยู่ในบ่อเกลอะอันนี้แล้วแล้วก็เขาบอกว่าไปตกอยู่ที่บ้าน
หัวหนองตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่นะครับ
จังหวัดนครราชศรีมาบ่อเกอะมันลึกประมาณเมตรหนึ่งได้นะครับ
พอตกลงไปเนี่ยเนี่ยฮะท่วมคอตอนแรกนะฮะทำให้แม่วัวเนี่ย
มันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับชาวบ้านแจ้งขอความช่วยเหลือไปยัง
เจ้าหน้าที่ป้องกันเทศบาลเมืองบัวใหญ่นะครับเอารถกระเช้ามาช่วย
ดึงแม่วัวขึ้นจากบ่อเกลอะให้หน่อยนะครับเนี่ยฮะต้องทำขนาดนี้เลยนะครับ
มันหมดแรงอะนะฮะเอาเชือกมัดแล้วใช้รถกระเช้านะครับ
ดึงมันขึ้นมาส่วนคนก็พยายามจะดึงเชือกที่ไอ้สนตะพายมันตรงจมูกมันนะครับ
นะฮะลื่นด้วยพอตกลงไปมันก็ดูดซ้ำอีกนะครับ
ปรากฏว่านะฮะกว่าจะดึงแม่วัวได้ใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงครับ
แม่วัวหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับ
ช่วยขึ้นมาได้แล้วเนี่ยเจ้าของวัวนะฮะก็
นะฮะรับแม่วัวเนี่ยไปดูแลต่อเห็นไหมหมด

นที่ขา เออนี่ฮะหมดแรงแบบนี้เลย อืม
ก็สรุปแล้วมันขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ

แล้วมันลงไปยังไงอะ เผลอๆ คงเดินมาแล้ว ลงไป
วบลงไปนี่กลายเป็นวัวดำเลยนะ